แต่ว่าที่เกาะคำชโนธอย่างที่บอกว่ามันเป็นสถานที่ฮอตฮิตมากจริง
ที่ตอนนี้ติดอันดับต้นแล้วว่าคนจะไปขอพรต่าง

ก็ใช่ไงเพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่ฮอตฮิตมากเลย
ดิฉันเองจะไม่ไปก็แม้จะเสียชื่อ
ก็เลยเอ้าพาคุณผู้ชมบุกไปเลยที่เกาะคำชโนธ
ตามดิฉันมาไปดูว่าที่นี่เขามีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะคะ
คือเราจะได้ฟังเรื่องเล่าตำนานต่างบนเกาะคำชโนธเยอะแยะมากมายไปเรียบร้อย
และเป็นเรื่องของเกาะลอยน้ำที่เป็นความหวังแล้วก็พลังศรัทธาด้วยนะคะ
คือผู้คนเนี่ยเขาหลั่งไหลกันมาเยอะมากราบไหว้มาขอพรมาขอโชคขอลาบ

การงานการค้าขายอะไรต่างแบบนี้ก็มาขอกัน
ซึ่งดิฉันเองก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะที่ไปแล้วไปแบบธรรมดาไม่ได้
เพราะว่าไปถึงอุดรธานีทั้งทีต้องไปแบบพิเศษกว่านั้น
เพราะว่าดิฉันพาคุณผู้ชมไปที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านโนนเมืองอำเภอบ้านดุง
ไปถึงแหล่งเลยคุณเป็นแหล่งผลิตพานบายสีค่ะ
เขาผลิตพานบายสีออกจำหน่ายให้กับคนที่มากราบไหว้พ่อปู่แม่ย่าที่คำชโนธนั่นเอง
คุณเห็นไหมว่าเป็นงานฝีมือทั้งหมดแล้วก็สวยงามอลังการ
มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบหลากหลายราคามากตามแต่เราจะเลือกซื้อกันเลยว่า
เราอยากได้แบบเล็กหรือใหญ่กี่เสียนขนาดไหนมีสองเสียนสามเสียนห้าเสียนเก้าเสียน
อะไรแบบนี้ราคาก็จะแตกต่างกันออกไป แต่เป็นงานฝีมือทั้งสิ้นเลยและ แบบนี้เหรอครับ
แน่นอนว่าดิฉันเองก็ไม่พลาดขอให้แม่แม่เนี่ยสอนหน่อย
สอนพับพานบายสีพญานาคเพื่อที่จะได้นำมากราบไหว้พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมา
ที่คำชโนธด้วยตัวเองนี่ไปด้วยแรงศรัทธาล้วนนะคุณผู้ชมเป็นยังไงบ้าง
กลับมาไปแล้วเนี่ยได้แรงศรัทธาก็ไปด้วยความอุตสาหะ
พยายามนั่งพับนั่งทำนะหลังขดหลังแข็งโอ้โห
ในที่สุดก็ได้พานบายสีพญานาคสมใจค่ะ
อาจจะไม่ได้สวยงามมากเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ไปทำ
ถึงจะเล็กนะแต่เต็มเปี่ยมไปด้วยนี่
พลังพลังศรัทธามันโอ้โหมันพักภูมิใจนะคะ
แล้วก็นำพานที่ตัวเองทำเข้าไปไหว้พ่อปู่ศรีสุโธ
แล้วก็แม่ย่าศรีปฐุมาที่บนเกาะคำชโนธ
แล้วก็อธิษฐานแบบชุดใหญ่เลยถึงแม้ว่าพันธุ์จะชุดเล็กก็ตาม
เอาล่ะคุณผู้ชมติดตามบรรยากาศแบบเต็มได้ในรายการ
โอ้โหไทยแลนด์วันเสาร์นี้บ่ายโมงตรงวันนี้

โอ้โหไทยแลนด์คุณผู้ชมติดตามกันต่อเนื่องจากรายการตลอดข่าวของเราเลยนะครับ
คือเรื่องของเกาะคำชโนธหลายคนเข้าใจว่าต้องไปขอโชคขอลาบอย่างเดียว
จริงแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของความเชื่อ
มันเป็นความเชื่อว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างเมืองบาดานกับโลกมนุษย์
ใช่แต่ที่ผมจะบอกก็คือมันมีอีกหลายแง่มุมให้ได้ติดตามกัน
อย่างที่น้องใบตองไปติดตามมาเรื่องของการสร้างอาชีพสร้างรายได้
สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับวิสาหกิจชุมชนในชุมชนของเขาด้วยนะคะ
แล้วก็เรื่องของเกาะลอยน้ำเนี่ยมันก็มีความเชื่อคือเกาะเนี่ย
มันเป็นพื้นที่ว่างแต่ว่ามันเกิดเกาะนี้จากการทับถมกันของบรรดาพืชต่าง
ทำให้เกาะบริเวณนี้มันสามารถลอยน้ำขึ้นลงได้แล้วก็น้ำไม่ท่วม
ติดตามแล้วก็เรื่องของต้นชะโนดด้วย
ต้นชะโนดตรงบริเวณเกาะคำชโนธก็เป็นป่าต้นชะโนดที่มีความอุดมสมบูรณ์มากที่สุดในประเทศไทยด้วยเห็นไหม
มีแต่เรื่องราวดีหลากหลายแง่มุมที่ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปพิสูจน์
แล้วไปเปิดประสบการณ์ใหม่ให้คุณผู้ชมนั้นโอ้โหกันอย่างแน่นอนนะคะ
อย่าเปลี่ยนช่องไปไหน วันเสาร์วันนี้วันนี้บ่ายโมงตรงดู โอ้โหไทยแลนด์ โอ้โหไทยแลนด์โอ้โหไทยแลนด์ รายการอะไรนะ ตกใจอีกแล้ว